เราเห็นว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถเขาเสีย
เรามักจะใช้บริการรถลากใช่ไหม ใช่
แต่รถลากเนี่ยมันก็จะเป็นรถลากจากบริษัทที่จะเป็นรถสไลด์หรืออะไรก็ตาม

ไปลากรถเก๋งคันที่เสียคันหนึ่ง
แต่กลายเป็นว่าระหว่างลากไป

ขับเร็วไป ทำให้รถที่เป็นคันที่เสีย หรอ

พอหลุดออกมาเสร็จมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ อุ้ยว้ายว้ายว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
รถพ่วง มันไม่มีคนหรือเปล่า อุ้ย ใช่ไหม
อุ้ยไม่กล้าไปต่อเลยอะไปไงอะ

โอ้โห คุณคือเห็นภาพแล้วอะ
ประเด็นคือมันมีคนอยู่ในรถคันที่เสียข้างหลังด้วยอะ

ก็รถแดงคันที่คุณพูดถึงนั่นแหละมีคนจริงๆ
คือเราก็ไม่รู้ว่ารถคันที่มาลากอาจจะเป็นญาติพี่น้องเขา

ซึ่งก็คงจะลากไปซ่อมอู่หรือไปที่ไหนสักแห่ง
แต่กลายเป็นว่ารถคันที่เสียนั่นแหละ
มันกลิ้งแล้วกระเทเล่แล้วกลายเป็นนั่นแหละค่ะ

คนที่เขาขับตามหลังรถคันนี้เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ขับไปใกล้มาก
แต่เห็นทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็หวาดเสียวไปตามๆกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทางเข้าอำเภอด่านเกวียนนะคะ

ก็ได้ยินเสียงหญิงสาวคันที่ขับตามมานั่นแหละค่ะ
กล้องหน้ารถเนี่ยก็บันทึกไว้ได้หมดเลย

ถ้าขับเร็วกว่านี้สัก แปดสิบ หรือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาจริงๆ

คุณผู้ชมคะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกคุณตั้งแต่แรก
คุณคงจะเข้าใจว่ารถแดงคันนั้น
คงจะขับแล้วเสียหลักพลิกคว่ำเองไหม

แต่จริงมีรถกระบะคันหน้านะคะ
ที่เขาลากรถเก๋งสีแดงเพื่อจะไปซ่อมนั่นแหละค่ะ

เอ๊ะเป็นเพราะรถลากกระบะคันหน้าหรือเปล่าขับเร็วเกินไป
เลยทำให้เก๋งเนี่ยพลิกคว่ำหงายท้อง
แล้วล้อเนี่ยมันเลยหลุดออกมาจากตัวรถ

อย่างนี้จริงๆควรใช้บริการรถลากที่ถูกต้องหรือเปล่า
นั่นเองค่ะเพื่อความปลอดภัย
เอาเป็นว่าแม้จะมีคนอยู่ในรถเก๋งคันสีแดง

ดูแบบนี้แล้วก็หวาดเสียวเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ